ดูเปิดประเทศแล้วเขาไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ที่ตลาดนัดบ่อไร่จังหวัดตราด
เขาบอกคนไปช้อปปิ้งเป็นพันคนนะคุณผู้ชมฮะ

หยุดไปยาวตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดแรงๆอะนี่ครับเปิดแล้ว
คักทีเดียวครับที่นี่ครับตลาดนัดบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ
วานนี้มีชาวบ้านเป็นพันคนนะฮะเข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้ากันเป็นจำนวนมาก
นายเสรีสำราญจิตท่านนายกเทศมนตรีตะบนบ่อพลอยนะครับ
เล่าบอกว่าตลาดแห่งนี้ปิดชั่วคราวมาตั้งแต่ช่วงวิกฤตโควิด สิบ
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาเปิดอีกครั้ง

ท่ามกลางมาตรการเข้มงวดในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาขายของในตลาดนัด
อันนี้ดีต้องได้รับการฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วนะ
พ่อค้าแม่ค้านะจึงจะเข้าพื้นที่ได้
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านที่เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้ากัน
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมฮะยังมีการขนส่งสินค้าไปประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ตราดแถวนั้นเขาติดกัมพูชานู่นนะคือจะมีการขนถ่ายสินค้าบริเวณชายแดนเท่านั้นนะครับ
และยังอนุญาตให้ผู้ที่นำสินค้าไปส่งยังแนวชายแดนเนี่ยไปได้แค่สองคน
นี่แหละฮะหลายที่หลายทางก็เริ่มที่จะมีความคึกคักขึ้นมา
หลังจากการคลายล็อกแต่ว่ายังต้องล้างมือบ่อย
สวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดครับ ครับ